รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

ก็แยกทางกันแล้วก็หอบลูกมาให้ยายเลี้ยง
ยายก็เลี้ยงมาตั้งแต่สองเดือน
ยันสิบเอ็ดขวบกว่าแล้ว

ยายก็เจ็บขาอยู่ค่ะแล้วกระดูกยายข้างหลังเคลื่อนไปสามซี่
หนูเป็นเด็กแอดีค่ะ พัฒนาการช้า
และก็ตาข้างซ้ายของหนูเป็นตาบอดไก่ค่ะ

ตาข้างขวาเป็นเส้นประสาทกดทับจะทำให้สายตาสั้น
หมอบอกว่าโรคภูมิแพ้ในร่างกายเขาเนี่ยไม่รู้จะเป็นสะเก็ดเงินหรือว่าเป็นอะไร
เช็คเลือดที่โรงพยาบาลก็บอกว่าต้องเสียตังค์

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้น
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณ
และข้ามเพลงนี้ไปเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับ
ก็ได้เวลาของความสนุกสนานนะครับ
แล้วก็แรงบันดาลใจในการสู้ชีวิตกันอีกแล้วนะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับ

สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีทั้งสองวัน
พบกับผมปานุ่มนะครับและคุณเป๊กกี้
และบรรดานนักสู้รุ่นจิ๋วของเราได้
ในร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง
สู้ชีวิต ก็บอกแล้วนะครับตอนนี้เป็นตอนพิเศษ
เปิดโอกาสให้กับเด็กนะครับที่มีความกระตันอยู่และมีหัวใจนักสู้โดยเฉพาะ
ในตอนนักสู้รุ่นจิ๋ว
ถึงตัวจะจิ๋วแต่ว่าหัวใจไม่เคยจิ๋วค่ะ
พร้อมจะสู้และขับเคลื่อนเต็มที่

มาดูสิคะว่านักสู้ชีวิตรุ่นจิ๋ว

เรื่องราวของเขาเข้มข้นไม่แพ้ใครค่ะ

เรี่ยวแรงใกล้จะหมดเต็มทนแล้วนะคะ
แต่ก็ยังประคับประคองครอบครัวไปได้ค่ะ
อยู่กันแบบอดมื้อกินมื้อ
ชมภาพเรื่องราวชีวิตของพวกเขากันก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงปากกายฝน

ผมชื่อข้าวสุกครับ
หนูรักน้องของหนูทั้งสองคนค่ะ
รักทุกคนมากมากเลยค่ะ
คนที่สนที่สุดคือน้องข้าวสุกค่ะ
เมื่อห้าวันที่แล้วเขาหกล้มแล้วก็หัวไหล่หักค่ะ
ครอบครัวของหนูมีอยู่ทั้งหมดสี่คนค่ะ

ยายเป็นคนเลี้ยงพวกหนูแล้วก็น้องๆมาค่ะ

พ่อกับแม่เขาอยู่กันไม่ได้

ยายก็เลี้ยงมาตั้งแต่สองเดือน
ยันสิบเอ็ดขวบกว่าแล้ว
ทุกวันนี้ยายขายน้ำพวกผลไม้
เอาไปต้มขายแล้วก็ขายชาเย็น
ไม่พอซื้อข้าวก็มีลำบาก

ต้องจ่ายกับเจ้าของที่เขาวันละร้อยแล้ว
เด็กกินเก่งยิ่งเข้าตูก็กินเก่งเยอะ

ข้าวสุกเขาจะพวกกินพวกขนมกับนม

ถ้าว่าเราบังคับเขาอย่างนี้ไม่ให้กิน
มันก็งอแงมันก็ต้องกิน
ยายก็กินข้าวแค่วันละมื้อ
เพื่อเก็บตังค์ไว้ให้หลานได้ซื้อขนมกิน
ก็เขาได้กินอิ่มนอนหลับก็ยายก็มีความสุขแล้ว
สงสารยายที่ยายต้องมาเลี้ยงพวกหนูกับน้องๆ
แล้วก็ยายก็ทำงานไม่หยุดเลยค่ะ
ยายมีวันพักผ่อนวันอาทิตย์วันเดียวค่ะ

วันอาทิตย์ยายก็ไปทำสวนหลังบ้าน
ไปปลูกผักบ้างไปรดน้ำต้นไม้บ้าง
ยายเป็นโรคเบาหวานความดันแล้วก็โรคหัวใจ
ยายก็เจ็บขาอยู่ค่ะแล้วกระดูกยายข้างหลังเคลื่อนไปสามซี่

แต่พอหนูใหญ่ยายก็ไม่ให้บีบค่ะเพราะว่ายายบอกว่า

หนูเป็นเด็กแอดีค่ะ พัฒนาการช้า
หนูจะเรียนไม่ทันเพื่อนๆในห้องค่ะ
และก็ตาข้างซ้ายของหนูเป็นตาบอดไก่ค่ะ

ตาข้างขวาเป็นเส้นประสาทกดทับ

ที่หมอให้เช็คอยู่แต่เป็นโรคภูมิแพ้เกี่ยวกับผิวหนังค่ะ
ผิวหนังมันจะเป็นเหมือนกากเกลื้อนนะคะ
ตาบอดไก่ของเขาเซลล์แสงสว่างเขาจะเห็นแต่กลางวัน
กลางคืนเขาจะมองไม่เห็นจะชนหมดทุกเรื่องเลย
ชนขนาดเนี้ยประตูที่บ้านอะไรเนี่ยชนหมดทุกอย่างแล้วชนทุกวัน
ไปช่วยยายขายของหน้าโรงงานช่วยตักน้ำแข็งได้อย่างเดียว
เพราะว่าอื่นเขาทำไม่ได้เขาชนเสียหายหมดเพราะตาเขาไม่ดี
เข้าตัวเรียกยายว่าแม่เพราะว่ายายเลี้ยงมาเหมือนกับว่าเป็นลูกคนหนึ่ง

มอเตอร์ไซค์นะมัน มันวิ่งสวนกับรถกระบะแล้วก็หลีกรถกระบะ
แล้วไปชนน้องที่ยืนซื้อขนมอยู่ข้างทางเจอหลายสาเหตุในร่างกายเขา
หมอบอกว่าโรคภูมิแพ้ในร่างกายเขาเนี่ยไม่รู้จะเป็นสะเก็ดเงินหรือว่าเป็นอะไร
พอเช็คเลือดที่โรงพยาบาลก็บอกว่าต้องเสียตังค์
ยายไม่มีตังค์ก้อน หากินก็ไปวัน
วันเพราะหลานเขาสองสามคนต้องรับเลี้ยงดู
ลี้ยงมาตั้งแต่เยียดจนใหญ่แล้วนะ เออแม่ก็พยายาม ค่ะ
ไปรักษาตัวหนูกับยายค่ะเพราะทุกวันนี้ยายทร

เวลาขายของ ยายปวดขา

และที่เหลือจะเอาเงินไปซื้อขนมให้น้องกินค่ะ
ถ้าข้าวตูไป ร้องเพลงหนูจะเชียร์ค่ะ
คาตูสู้สู้คาตูสู้ตาย
คาตูใจร้ายสู้ตายสู้สู้
หนูรักแค่ดูมากมาก
พี่ก็รักข้าวเม่านะ
มาพบกับน้องเข้าตูครับ
แม้สองตาจะลางเลือนแม้หนทางจะมองไม่เห็น

ก็จะขอสู้เต็มกำลังครับ
เชิญครับประตู

ชีวิตตื่นเต้นไหม เขินไหม ตื่นเต้นค่ะ เขินค่ะ และแน่นอนนะครับ
จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากครอบครัวของน้องคาวตูที่มาเชียร์วันนี้นะครับ
อยู่ทางด้านล่างนะครับ ก็ขอต้อนรับยายหมวยครับ คุณยายหมวย
น้องข้าวเม่าแล้วก็น้องข้าวสุกนะคะสวัสดีด้วยค่ะสวัสดีครับ
ข้าวตูอายุเท่าไหร่ อายุสิบเอ็ดจะสิบสองค่ะ แล้วน้อง ข้าวเม่าอะ ข้าวเม่า ข้าวเม่าห้าขวบ
แล้วข้าวสุกล่ะครับสี่ขวบ ไล่กันมาเลยนะ
น้องเรานิสัยเป็นยังไงมั่งทั้งข้าวเม่าแล้วก็ข้าวสุกสนไหม?
ซนค่ะ ข้าวสุกค่ะ ใครซนกว่ากัน ข้าวสุกเหรอ ข้าวสุก
สนขนาดไหนครับ เขาดื้อแล้วก็ทำให้แขนของเขาหัก
ข้าวสุกเนี่ยเหรอค่ะล่าสุดแขนหักเหรอไปทำอะไรอีท่าไหนถึงแขนหักได้
เขา เนี่ยครับไหนไหนตรงไหนครับตรงไหน ตรงนี้นะ ไหล ที่ มัน ไหล ไหลหลุด
ไหล่หลุด ทำยังไงมันหลุด ได้ไง ไปทำอะไรอะลูกทำไม ไหล่ น้องถึงหลุด
ไม่รู้ว่าเล่นกระดาษหล่นแล้วก็น้องเขาจะไปหยิบเขาเอาหัวลงแล้วก็ถูกหัวไหล่
ตัวพลิกแล้วก็ไหลปุ๊ก ตกเมนไปเลยอ๋อจะหยิบแล้วก็ล่วงมาอย่างนี้
คุณยายเลี้ยงหลานสามคนเนาะ จับทันไหมคะเนี่ย
จับไม่ค่อยทันเลยวันสนต้องให้ป้าก็ช่วยจับแต่ไม่มีป้าเขาก็เราก็ลำบาก
ค่ะเนื่องด้วยอายุเยอะแล้วนะคะแล้วเลี้ยงสามคนเนี่ยเหนื่อยไหมคะคุณยาย
พอกินไหมคะ ไม่พอก็ต้องพอค่ะ
คุณยายทำงานก็ไม่ค่อยจะได้ตังค์แล้วเนื่องด้วยไม่ค่อยสบายมาก
เห็นบอกเข้าตูก็ไม่สบายด้วยเป็นโรคตาบอดไก่
นี่มันเป็นยังไงคะ กลางคืนมันจะมองไม่เห็นค่ะ
ไม่เห็นเลยเหรอ เป็นข้างเดียวหรือเป็นทั้งคู่ ค่ะ ข้างหนึ่งค่ะ
ข้างไหนคะ อ่าข้างนี้ข้างขวา ข้างนี้
สมมุติพี่เป๊กปิดอันนี้กลางคืนเป็นฟิลนี้เลยเห็นอยู่ข้างเดียวงี้ไหมข้างนู้นเห็นไหม เห็นลางๆค่ะข้าง
ลางลางเห็นลางข้างนึงแล้วเราเดินชนอะไรบ้างกลางคืนเวลาตาเรามันบอดไก่เนี่ย
บางทีก็ชนรถชนของอะไรแบบนั้นนะคะ
คือข้างหนึ่งเป็นตาบอดกับอีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งคือเส้นประสาท เส้นประสาทกดทับ
ยังไงเรามั่งลูกอีกข้างหนึ่งข้างนี้ข้างนี้
มันจะทำให้สายตาสั้นค่ะ จะมองที่ไกลๆมันจะมองแบบมองลางๆ
เป็นเด็กสมสมาธิสั้นพอเรียนแล้วก็จะตามเพื่อนไม่ทันนะคะ
เวลาถามตอบอย่างนี้ข้าวตูจะช้านิดนึง ค่ะ
เขาคิดไม่ค่อยจะถูกคิดไม่ค่อยทัน ฟัง ใช่ ประมวลผลออกมาเป็นคำ พูดได้ยาก
ข้าวตูมีบัตรด้วย บัตรอะไรลูก ค่ะ
โปรดเข้าใจเขาด้วยนะคะ เรามีอะไรที่เราชอบทำบ้าง ชอบฟังเพลง
ชอบฟังเพลงเวลาฟังเพลงแล้วรู้สึกไงคะ

สมัครมาในรายการของเราเข้าตู

เอาเงินไปรักษายายแล้วก็หนูค่ะ

แล้วเวลาคุณยายโอ๊ยปวดแขนปวดขา

ข้าวตูช่วยคุณยายทำงานบ้านอะไรมั่ง
ตื่นเช้ามากวาดบ้านแล้วก็ล้างจาน
ถ้าไปหน้าโรงงานก็จะช่วยตักน้ำแข็งค่ะ

คุณยายเคยปรึกษาคุณหมอไหมคะ
ก็อย่าทำให้เขาเครียด

ให้เขาเย็นเคยเครียดไหมคุณยาย ถ้าว่าเขาเครียดแล้วก็สติแตกก็จะวีดเลยอะ

เคยเป็นเวลาก็ไม่พอใจอะไรที่ว่าไปขัดเขาอะ

เขาจะกริ๊ดเลย

ก็พูดกับเขาดีสักพักเขาก็ได้
การร้องเพลงก็น่าจะเป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้น้องข้าวตูมีความสุข
แล้วก็หายเครียดหายเยียวยาได้
ดนตรีนี่เยียวยาได้นะครับดนตรีบำบัดได้
ค่ะงั้นเราเข้าสู่การแข่งขันกันหน่อยดีกว่า
แต่ว่าก่อนจะแข่งขันเดี๋ยวคุณป่ามีคำถามจะถามเข้าตูนะคะ
ก็แน่นอนครับนักสู้ชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นรุ่นจิ๋วหรือว่ารุ่นปกตินะครับ
ก็จะต้องเป็นธรรมเนียมนะครับว่ามารายการของเราแล้วครับ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเรา

สำหรับการแข่งขันของเรากับนักสู้ชีวิตรุ่นจิ๋วคนนี้น้องเข้าตูนะครับ

อินโทรเพลงที่หนึ่งมาเลยครับ
เพลงอะไรกันเนี่ยที่เป็นเพลงเปิดประเดิมให้กับคนสวยเข้าตูรู้จักเพลงนี้ไหมคะ
รู้จักค่ะ ถนนค้นฝันค่ะ เพลงอะไรลูก ถนนค้นฝันศิลปินเป็นของใครตั๊กแตนชลดาค่ะ
คุณตั๊กกะแตนชนระดา ทีนี้นะไม่มีลังเลเลยนะปุ๊บตอบ
อันนี้ตอบเป๊ะเลยไม่ต้องประมวลผลเยอะ
แล้วเพลงนี้ข้าวตูร้องได้ครบทุกคำไหมคะ ได้ค่ะ โอ้โห
มีอะไรอยากบอกกับครอบครัวที่นั่งอยู่ตรงหน้านี้ไหม

จ้า รักแม่ไหม รักค่ะ คุยกับน้องหน่อย เขามาบีจะทำให้เต็มเท

ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงแรกนะครับ
เพลงแรกนี้ยังไม่มีเงินทุนสำรองนะครับ

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ค่ะ

นะครับ

ทำได้อยู่แล้วนะไม่เป็นอะไรหรอก
โอเคนะค่ะโอเค เพลงที่หนึ่งครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ

เนิ่นนาน ที่เราเดินตามฝันจากบ้านมาไกล จากทุ่งนาเขียว
ภูเขาสูงข้างทุ่งดอกไม้ มาสู่อยู่กลางแสงไฟ

ยอมหลับ สัญญา ไม่ได้ดีขึ้นมาจะไม่
ยอมกลับ งานหนักเพียงไหน
บอกหัวใจให้ยืนตั้งรำแม้ความจริงเฝ้าแต่นับคำว่าผิดหวัง
ยืนบนถนนคนสู้เพื่อฝันลำพัง
คว้างดังเศษฟางที่ถูกลมพัดมาไกล
จากเช้าจดเย็นต้องเป็นคนมีเจ้านาย
เลิกงานค่อยมีลมหายใจเป็นของตัวเอง
เหงาจัง กลับห้องมามีเพื่อนก็เพียงเสียงเพลง
วันที่ปัญหา หอบภาระเข้ามาข่มเหง
ได้แต่บอกใจตัวเองไม่ให้หยุดฝัน
ไปทำอะไรเวลาเราท้อคนเดียว ร้องไห้ค่ะ
ทำไมเราถึงร้องไห้ นึกว่า ทำไมเราถึงเป็นแบบนี้
ทุกคนลำบากเพื่อเรา กลางคืนยายก็ต้องมาจูงเรา
ช่วงที่ต้องรู้ว่าต้องผ่าตาตกใจไหม ตกใจค่ะ
กลัวไหม กลัวมากๆเลย กลัวว่าจะมองไม่เห็น
แล้วทีนี้ถ้าจะต้องผ่าอีกท้อไหม ไม่ท้อค่ะสู้เพื่อยาย